เห็นด้านหลังไหม ดวงมันจะซวยช่วยไม่ได้จริงๆ เพราะอะไรล่ะผัวเมียคู่นี้ค้ายาแล้วโดนไล่ยิง โดนไล่ยิงแล้วก็มีไปโรงพยาบาลแล้วก็มีหนีอีกสุดท้ายโดนไล่จับจับกุมตัวได้คุณผู้ชมเรื่องเนี่ยมันจะแบบขนาดนั้นเลยเหรอค่อยๆไล่เรียงค่อยๆฟังไปนะคะไครับ อ๋อครับ โอ้ฮะปดูเหตุการณ์ก่อนว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดช่วง

ก็โดนยิงเข้าที่สะบักขวาทะลุหน้าอกขวาแล้วคุณผู้ชมนี่ค่ะ ทั้งสามีภรรยากู้ภัยเนี่ยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลท่าศาลาเลยบังเอิญบังเอิญระหว่างนั้นเนี่ยตำรวจเอาโทรศัพท์ของสองคนไปตรวจสอบไปไล่ดูข้อมูลเฮ้ย นี่แหละได้รู้เลเอาละสิ ยว่าเอ้ยนี่ไม่ใช่คนเจ็บธรรมดานี่นะ นี่มีข้อมูลขายยาในพื้นที่ อ๋อ
นครศรีนี่ ต้องอายัดตัวทั้งคู่แล้วค่ะคุณผู้ชม แล้วสองคนนี้เขาก็ยอมรับบอกว่าไงรู้ไหม
คือจริงๆเขาเป็นคนสงขลานะแล้วก็เช่าบ้านอยู่ที่บริเวณชุมชนบ้านหน้าทับ
เพื่อจะขายยาเสพติดเลย ไอ้คืนวันจันทร์ที่ผ่านมานั่นน่ะ ครับ
นี่เราจำลองให้ดู ขี่มอเตอร์ไซค์มา ใช่ ตอนตีหนึ่งกว่าๆไง
ขี่มอเตอร์ไซค์จะไปส่งยาขี่มาเรื่อยถึงนพิตำ
แล้วมุ่งหน้าเข้ามายังท่าสาราเห็นรถที่ตามมาไหม โอ้นี่ไง
นี่คือ แก๊งมือปืนค่ะขับรถขาวมาประกบแล้วเอาปืนยิงผัวเมียคู่นี้ได้รับบาดเจ็บ ปืนมาแล้ว
ผัวเมียคู่นี้หนีตายค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ไปขอความช่วยเหลือที่รีสอร์ทแล้วแก๊งมือปืนก็หลบหนีไป
ทีนี้ ผัวเมียคู่นี้ รอผ่าตัดจนเช้านะ
บอกว่าขอแบบคือตอนที่แบบถึงโรงพยาบาลอะ
ขอพยาบาลจะเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหม
แล้วไอ้จังหวะนั้นน่ะฉวยโอกาสหนี
ขึ้นรถสองแถวเข้าเมืองนครศรีธรรมราช แล้วสุดท้ายเนี่ย
ก็ถูกตำรวจตามไปตะคุบตัวได้ ทีนี้พอถูกจับตัวได้แล้ว ครับ
เอาไงต่อเอาไปค้นตัวเอาไปค้นบ้านเช่าเจออะไร
ยาบ้าค่ะสองพันเมตรตำรวจก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วหลังจากนั้นไอ้ที่คุมตัวเขามาเนี่ย
อันนี้ตอนโดนจับกลุ่มตัวได้บนรถสองแถวเลยนะ หลังจากนั้นเนี่ย
ต้องเอาตัวทั้งสองคนนี้มารักษาตัวที่โรงพยาบาลต่อ
รอบเนี้ยใส่กุญแจมือแน่นเลยนะ เรื่องทางคดีเนี่ย
ตำรวจบอกแบบนี้ทั้งสองคนเขารับสารภาพ
ว่าได้รับจ้างส่งยาให้กับพ่อค้ายาในพื้นที่
แล้วก็ตะเวนขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งยาให้กับลูกค้าทำแบบนี้มานานละ
แต่เรื่องที่บอกว่าโดนรถคันขาวมาประกบไล่ยิงเนี่ย
คืออันนั้นแก๊งยาเสพติดที่ทั้งคู่ไปส่งยาแล้วมาหักหลังกันไง
ไม่ยอมจ่ายตังค์แล้วก็เลยจ่ายเป็นลูกปืนแทนมาไล่ยิงแบบนี้
คุณผู้ชมถึงบอกไงว่าเห็นไหมจะไปส่งยา
โดนไล่ยิงพอโดนไล่ยิงก็จะไปขอความช่วยเหลือ
แล้วจะไปผ่าตัดไปผ่าตัดปุ๊บเอาหลบหนีออกมา
ขึ้นรถสองแถวสุดท้ายก็โดนจับกลุ่มตัวได้
ทีนี้ถามว่ารถเก๋งคันขาวที่มาขับประกบแล้วก็ไล่ยิง
ตอนนี้ตำรวจรู้แล้วนะว่าเป็นรถของใคร
เดี๋ยวจะตามตัวมามาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ